ถูกปล่อยตัวจากสารเรือนจำแล้วนะฮะจาก

หลังจากสารดีกาเนี่ยมีคำสั่งยกฟ้องเบนเลสซิ่งแล้วก็พวกในข้อหาสมคบค้ายาเสพติด
เนื่องจากพยานหลักฐานมีไม่เพียงพอฮะ
ส่วนข้อหาฟอกเงินนั้น วันนี้เบนซ์เลสซิ่งเนี่ยติดคุกกว่าสามปีสี่เดือนแล้วนะครับ
จึงถือว่าครบแล้วคือการรับโทษครบไปแล้ว
วันนี้มารดาของนายอัครกิจหรือเบ้นเนี่ยนางสาวสุพรเพลวรโรจเจริญเดช
เปิดเผยว่าตื้นตันใจพูดไม่ออกเมื่อได้ยินคำพิพากษาเนี่ย
ลูกชายเข้ามาโผล่กอดแล้วก็ร่ำให้พร้อมต่อสู้มาอย่างยาวนาน
ตอนนี้โทรไปบอกแพทย์เรียบร้อยแล้วส่วนน้องเลสซิ่งยังไม่ทราบข่าวนี้
เนื่องจากยังเรียนหนังสืออยู่แต่ยืนยันว่าแพทย์แล้วก็น้องเลสซิ่ง
จะไปรับตัวเบ้นที่เรือนจำรู้สึกเรามีภาพไหมคะ

เขาจะออกมา ก็ดีค่ะทุกฝ่ายทุกเรียกทุกทุก อะไรนะเรื่องมันผ่านไปเรียบร้อยแล้วมันก็ดีแม่ก็จะได้จบเพราะว่า หกปีที่แม่แบบสู้กับตรงนี้มา ใช่ ทุกข์ทรมาน
แล้วได้พูดคุยกับคุณเบนซ์มั่งว่าไง ก็เขาก็ดีใจเขาก็ร้องไห้เขาก็เนี่ยแหละเดี๋ยวจะเดี๋ยวต้องไปไปรอกันที่โน่นดีกว่าที่เรือนจำ ที่เรือนจำยังไงฮะคุณแม่อธิบายหน่อยว่าเย็นเนี้ย

กายกฟ้องไอ้สมคบ สมคบ
นะฮะแล้วการที่ปล่อยตัวเนี่ย

คือมันมันไม่มีอะไรแล้วไงจบแล้ว

จบเพราะอะไรฮะเขาติดมาครบ

กี่ปีกี่เดือนฮะ

สี่ปี แต่พิพากษานั่น

น้องน้องเบสพูดอะไรกับคุณแม่หน่อยเขาได้มีคนว่า ยัง

แล้วเบ้นรู้ตัวไหมเนี่ยว่า

เขาก็ไม่อ๋อตอนนี้รู้แล้วค่ะ
เพราะตอนเช้าก็ทุกคนก็ไม่รู้เรื่อง
เพราะคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องว่าจะออกหัวออกก้อย

ไป แล้วตอนนี้น้องเลสซิ่งรู้อย่าง

ยังไม่ได้คุยกับเขาคุยกับแพท คุยกับแพท

ฐานร่วมกันฟอกเงินนะฮะปรากฏว่า
ตามสารที่เขาลดโทษกึ่งหนึ่ง

ให้เพิ่มโทษเป็นความผิดสนับสนุนช่วยเหลือ

ซึ่งทั้งหมดก็ขอสู้คดีในชั้นดีกา
จนวันนี้สารดีกานะครับ
ก็มีคำสั่งยกฟ้องเบนซ์เรซซิ่งแล้วล่ะซึ่งเบนซ์ก็ติดคุกมาก็ค่อนข้างจะนานแล้วนะฮะ เนี่ย สามปี สี่เดือน ติดคุกมาแล้วสี่ปีเศษ ก็คือติดมากกว่าที่ศาลตัดสินถูกต้องไหมฮะ เนี่ย สี่ปีเศษ ค่ะ อืมค่ะ

ปีสี่เดือนแต่ติดคุกมาแล้วเนี่ย

หรือช่วงที่เรากำลังกำลัง

เดี๋ยวถ้ามีภาพหรืออะไรจะส่งเข้ามา

เพราะกำหนดการเหมือนหกโมงมั้ง

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา